มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะร่วมแก๊งน้ำเพชรโอ้โหอุ้มซ้อมชาวจีนรีดค่าไถ่
น้ำเพชรเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เข้าสมัครเอ่อผู้เข้าประกวด ครับ
เวทีมิสแกรนด์ สุพรรณตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วด้วย อืมโอ้
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคือเธอกับกิ๊กเนี่ย
แฟนแฟนเนี่ยที่บอกว่าเป็นทุนจีนสีเทา
จับใส่รังนะมัดมือมัดเท้าอยู่ในรังนี่นะ
ที่เข็นออกไปนั่นน่ะต้องอยู่ยังไงวะใช่
พี่เบิร์ตมันต้องคุดคู้ขนาดไหน

เขาก็กดที่ฝารังเอาไว้

มันมีช็อตที่แบบพยายามแบบ
จับดันฝาไม่ให้ฝามันเปิดขึ้นมา
อันนี้คือคืนวันที่ สิบสี่ เมษาค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้
คนคือในกบนะที่ใส่หมวกแก๊ปกับอีกคนนึง
ที่ผมยาวมัดผมเนี่ยชื่อว่านายโจ
เขาก็ลากรถเข็นแล้วก็มีกล่องในนี้อยู่
ในกล่องนั้นมีคนอยู่ค่ะคือในหวัง
เอาลงมาจากชั้นสิบเจ็ดของคอนโดแถวสาธรณ์
แล้วก็เข็นลงมาที่ลานจอดรถเอานี่ของตก

ครับ หลังจากนั้นเนี่ยน่าจะมีอีกคนนึงแหละอยู่ในรถเบนซ์
ทีนี้พอยกกล่องหรือว่ารังพลาสติกใส่รถแล้ว

เบนท์คือคันนี้น่าจะมีเนี่ยในหวังที่อยู่ในรังอะ
อยู่ในรถเบนท์คันนี้ซึ่งจริงเบนท์คันนี้เป็นรถของในหวังเองนะอา
ทีนี้คนร้ายพาในหวังไปขังไว้ที่หัวหินที่ประจวบคืนนึง
แล้วก็มีการข่มขู่ซ้อมทรมาน
หลังจากนั้นก็ให้ในหวังวีดีโอคอลหาเพื่อนชาวจีน
แล้วบอกว่าห้ามแจ้งความเด็ดขาดเลยนะ
บังคับไงให้โอนเงินเข้ามาในบัญชีของฝั่งคนร้าย
คือให้โอนมาในบัญชีของในกบละสองครั้ง สองล้านเก้าแสนบาท อืม
แล้วครั้งที่สามให้โอนมาให้ผู้หญิงที่ชื่อตา
อีกล้านสามหมื่นบาทรวมแล้วเนี่ยเป็นเงินสามล้านเก้าแสนสามหมื่นบาทนะคะ
ทีนี้เงินจำนวนนี้ที่มีการโอนเข้ามา
ตอนนี้ตำรวจสามารถอายัดเอาไว้ได้สองล้านสามแสนบาทค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ครับก็มีการนัดว่าจะไปปล่อยตัวในหวัง
คือไม่ได้จะฆาตกรรมอะไรนะจะไปปล่อยตัวในหวัง
แต่ตำรวจสืบนครบานไปตามเบาะแสคนร้ายได้
แล้วก็พบผู้ร่วมขบวนการในหกคน
จับกลุ่มได้ตอนแรกก่อนสองคนคือกบกับจูนครับ
ส่วนผู้ร่วมขบวนการอีกสี่คนคือโจคนผมยาวที่มัดผมอยู่ในกล้องเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
แล้วก็กายหรือว่าบอสซึ่งเป็นกิ๊กใหม่
เป็นกิ๊กใหม่ของน้ำเพชรแล้วก็จะมีน้ำเพชรด้วย
เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการ ที่เป็นอดีตผู้สมัครเวทีนางงามชื่อดังเลย
แล้วก็ตาจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมที่รับโอนเงินไปหนึ่งล้านสามหมื่นบาทนั่นแหละ
ทั้งสี่คนนี้ตอนแรกยังหลบหนีอยู่
กบผู้ต้องหา รับสารภาพว่าถูกบอสเนี่ย จ้างมาก่อเหตุ
แต่ก็ไม่ยอมตอบว่าได้ค่าจ้างเท่าไหร่นะ
แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าทำไมตัดสินใจมาร่วมก่อเหตุกับบอส ค่ะ
โดยเจ้าตัวก็คือกบกับโจ ไปจับหวังเนี่ยจับในหวัง
ชาวจีนลงไปนอนในกล่องพลาสติกที่ซื้อมาในลักษณะนอนตะแคง
งอขาแล้วก็มัดเท้ามัดมือไพ่หลังเลย
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ โอ้โห ทำแบบนี้ทำแบบนี้

ซึ่งขณะที่พาในหวังเดินทางไปหัวหินก็เปิดฝากล่องเพื่อให้ในหวังเนี่ยได้หายใจอยู่
แล้วก็แก้แก้มัดเชือกออกครับ
ในหวังก็มีท่าทียอมไปด้วยนะ
ตลอดเวลาที่เดินทางครับอันนี้อันนี้ที่กบเล่านะ
บอกว่าหวังเนี่ยยังมีสติรู้ตัวตลอดเวลา

กบอ้างว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอะไรอีกเลยครับไปฟังกบฮะ ตอนขึ้นรถแกะออก
แกะมือออก ให้นั่งเลยว่าอะไรไงออกจากกล่อง อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องแต่ว่าไม่ได้มัด ตอนนั้นเราทำอะไรเขาอะตีเขาหรือว่ายังไงวางยาหรือยังไง เขาไม่ถือไม่ลงมา ให้ค่าจ้างเราเท่าไหร่ คุณผู้ชมคะทีนี้ดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เพราะว่าเมื่อตอนสี่ทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มได้อีก
คือนางสาวตาอายุยี่สิบแปดปี
นางเสาตาคือคนที่รับโอนเงินน่ะ

ไปจับนางสาวตาได้ที่ลานจอดรถ
หลังสพหัวหินเลยนี่ค่ะนี่ค่ะ

มีกบกับโจนะ แล้วนี่ นี่นี่ อ่า อืม

ที่บ้านพักในอำเภอคลองหลวงที่ปฐุมธานี

จับได้ที่ห้องพักในย่านทองหล่อ

บอสกับน้ำเพชรมาแยกสอบนะ

สนลุมพินีคุมตัวนำไปฝากขัง
ที่สารอาญากรุงเทพใต้ต่อไป น้ำเพชร บอกว่ายังไงบ้าง
ตัวนางสาวน้ำเพชรที่เป็นอดีตผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะ
ให้การบอกว่าคบหากับในหวังมาปีนึง
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลิกรากับในหวังกันไปสามเดือน อ่า
แล้วก็กลับมาคบกันใหม่ทีเนี้ยตอนที่คบกันกับในหวังเนี่ยนะ
ในหวังเขาให้เหมือนกับค่าดูแลเลี้ยงดูอะ เดือนละแสน นะ อ่า โอ้ โหเดือนละแสน
เยอะมาก นะ ก็นี่ไงเอามาแบ่งให้กับกิ๊กที่ชื่อบอส ด้วย กินยัง ไงหมดละเดือนละแสนน่ะ อ๋อ
นี่แหละค่ะแล้วก็รู้รู้ว่าในหวังเนี่ยมีตังค์เยอะมีทรัพย์สินเยอะ
แล้วก็เป็นกลุ่มจีนสีเทาจริงเขามีหมายจับจากจีนด้วยนะ
แล้วแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบหมายแดงอะดังนั้นในหวังก็เลยเข้ามาบ้านเราได้
ทีนี้ถามว่าไอ้ที่ไม่กล้าแจ้งความทำไมในหวังถึงไม่กล้าแจ้งความก็กลัวไง
คือตัวเองมีหมายจับที่จีนอยู่เกิดถ้าแบบแจ้งความเป็นอะไรขึ้นมา
ว่าโดนลักพาตัวแบบนี้อ้าวเดี๋ยวตำรวจก็จะตามแล้วเดี๋ยวตัวเองก็จะโดนด้วย
ทีนี้พอน้ำเพชรรู้แบบนี้น้ำเพชรก็เลยวางแผนกับกิ๊กที่ชื่อว่าในบอสนี่แหละ
อุ้มตัวในหวังไปเพื่อที่จะไปรีดทรัพย์ หลังจากที่ได้เงินมาแล้วนะ
ดตังค์ออกมาล้านหกแล้วก็มาให้กับเพื่อนร่วมขบวนการไปหมดแล้วอะค่ะ
ทีนี้ตัวในหวังเนี่ยนะตรวจสอบประวัติดู
เป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกงมูลค่าเนี่ยถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยคือหกสิบล้านบาทนะ
คิดเป็นเงินของเขาคือ สิบสอง ล้านหยวน แล้วก็มีหมายจับจากทางการจีนด้วย
ตอนนี้กักตัวเอาไว้ที่ตมแล้วนะคะ เตรียมที่จะผลักดันในหวังออกนอกประเทศต่อไปนะคะ